แบตมินตันนะครับก็ไม่ท้ายผิดหวังนะครับ
ได้แชมป์เหมือนกันนะครับในรายการระดับกลางปีโกนะครับ
เป็นประเภทคู่ผสมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูข่าวทั้งหมดกัน นะครับแบดมินตันดูกันก่อนนะครับในรายการที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับดีครับ
สวิตโอเพ่นคู่ผสมในรอบชิงชนะเลิศ

มือสิบเอ็ดของโลกและมือสามของรายการ
เอาชนะคู่มือหนึ่งของโลกมาก่อนหน้านี้นะครับจากจีนในรอบที่แล้วฟอร์มดีต่อเนื่อง
เอาชนะปราวีนจอแดนแล้วก็เดบบี้ซูซันโต้คู่มือแปดของโลก
แล้วก็มือสองของ รายการ จากอินโดนีเซีย ไปสอง เกมรวด ยี่ สิบเอ็ด สิบแป Oh, brilliant. Oh, I don't believe it.
และ ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ทำให้บาสกับปอป้อนะครับ
คว้าแชมป์ระดับกลางปีโกได้เป็นครั้งแรกหลังจากได้รองแชมป์มา สาม ครั้งก่อนหน้านี้นะครับ
ปีห้าเก้าที่อินเดียแล้วก็ที่เกาหลีใต้แล้วก็ได้ในปีหกศูนย์นะครับ
จริงเงินรางวัลอาจจะน้อยเกินไปสำหรับรายการระดับนี้
แต่กำลังใจสำคัญมากนะครับเพราะว่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับทั้งสองคน
เพราะว่าปปก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คแล้วก็แท็กข้อความนะครับ
ถึงทางบาสเดชาพลคู่ของเธอแล้วก็บอกว่า
ขอบคุณมากที่ช่วยกันปราบมือหนึ่งมือสองของรายการได้
คว้าแชมป์แล้วก็ทิ้งท้ายว่ารายการนี้นะครับความสำเร็จในครั้งนี้
จะนำมาซึ่งการพัฒนาต่อไปทั้งคู่ก็เดินทางกลับมานะครับ
ที่ท่ากัศยาสุวรรณภูมิวันพรุ่งนี้โดยสายการบินไทยเที่ยวบิน
ที จี เก้าเจ็ดหนึ่ง เวลา หกโมงสิบนาทีจากนั้น
สิบเอ็ดโมงครึ่งศรีสะเกษจะกลับมานะครับผมเชื่อว่านักข่าวน่าจะเกาะติดที่นั่น ไป ไปเลย ที่นั่นไปเลย
แสดงความยินดีกับสองประเภทกีฬานะครับให้กำลังใจกันเยอะนะครับ
ใครที่ไปเชียร์แบตอ้าวก็อยู่รอรับนักมวยหน่อย
ส่วนพวกนักมวยก็มาเช้าหน่อยรับนักแบตซะหน่อยหนึ่ง

หวังว่านะครับทั้งคู่จะพัฒนาก้าวขึ้นมาเป็นคู่อันดับต้นของโลกนะครับ
ตันนะครับมีข่าวน่ายินดีนอกเหนือจากการได้แชมป์ก็คือว่า

มีเงินรางวัลรวมประมาณสิบสองล้านบาท
แล้วก็มีรายการกลางปีโกนะครับ
ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือว่า ห้าล้านสองแสนบาท

หลังจากนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ

เพราะว่าตอนนี้เราได้รายการอนาชาติเนี่ย
ปีละห้ารายการนะครับแบ่งเป็นกลางปีโกสองรายการ

มินตันทีมชายและทีมหญิงชิงแชมป์โลก
มัสอูเบอร์ครับรอบสุดท้ายในปี สองพัน
แล้วก็มีการจัดประชุมใหญ่สาพันธ์แบบมินตันโลกนะครับ

เมื่อกี้เห็นคุณหญิงปัธมาใช่ไหม